ต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นสุดฮอตจริง

เดี๋ยวปีหน้ารอดูเลยนะคุณผู้ชมเขาบอกแล้วนะคะ
ว่าเดี๋ยวเขาจะมีผลงานมาให้ได้ดูค่ะ

ปังมากแบรนด์สินค้าที่ทำด้วยกันน่ะ

คือต้องแบบว่าโทรไปบอกลูกค้าว่าแบบ

คือแบบหลายคนก็สงสัยนะคะว่าคู่นี้ทำไมเขามีดีอะไร

ที่เรารู้จักหมอวานไงในรักติดไซเลนเธอนี่ไงคนนี้

คือหมอวานเนี่ยเคยเล่นกับพีพีบิลกิ้นในเรื่องนั้นเนี่ยแหละค่ะ

นี่ไงที่เขายิ้มเป็นยิ้มจราเข้อะค่ะ

เขาก็ปิ๊งรักกันค่ะได้ร่วมงานกันครั้งแรก
ก็เลยอยากรู้นะคะว่าทำไมพีพีบิลกิ้นถึงได้ซี้กันขนาดนี้ค่ะ

แต่เวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาก็แกล้งกันเหมือนกันนะคะ
เขาก็แกล้งกันไปเรื่อยแหละครับเหมือนแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ
สนิทกันมากจนแบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่แบบต้องปิดบังกันแล้ว
ถ้าถามแบบนี้ว่าสามคนปอนพีพีบิลกิ้นใครสนสุดคะ

ไปทุกที่ทะเลาะกับทุกคนทะเลาะแบบทะเลาะแบบเถียงนะฮะ
ให้บอกคู่จิ้นคู่นี้อยากบอกอะไรคะ
อยากบอกอะไรเหรอฮะ เป็นเด็กดีหน่อยแล้วกัน
เป็นเด็กดีหน่อยเชื่อฟังคนอื่นเขาบ้างเออ
นะคะเท่าที่ดิฉันไปสัมภาษณ์มาทั้งสามคนนะคะพี่
บิวกิ้นรวมไปถึงน้องปอนนะคะดิฉัน ถ้าพูดภาษาแบบวัยรุ่น น่าจะแสบพอดูนะทั้งสามคน เลย โอ แต่น่าร ก อืม ค่ะ อ่าอ่า ว่า อะ นะน่า จะดูซุกซน กันน่าดูเลย้ นะเด็กๆเนาะเอั อนะ คะอะคุณผู้ชม